เพลงนี้เนี่ยร้องให้น้องนายนพัฒน์วันนี้เนี่ยวันเกิดเขา
แต่เมื่อคืนเขามีคนฉลองด้วยแล้ว
ใครล่ะคะน้องใบเฟิร์นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีดินเนอร์สุดละมุนละมัยโอ้โห
ตั้งแต่ขยับขยื่นเลื่อนสถานะมา
ก็แจกความฟินให้แฟนคลับได้จิกหมอนกันแบบตลอดเลยนะ
สำหรับคู่ของนายและใบเฟิร์น

ควงนายไปดินเนอร์ล่วงหน้าวันเกิดของนายคือวันเกิดน้องวันนี้

ภาพที่ลงในไอจีคลาสสิกสุด

ดอกไม้เอ่ยลูกโป่งเอ่ยเค้กเอ่ย
แถมช็อตที่ทั้งสองคนถ่ายรูปมองตากันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ

เหมือนกล้องฟิล์มเนาะเหมือนกับภาพยนตร์
เบลอแบบวินเทจนิดนึงอะไรอย่างนี้

สุขสรรค์วันเกิดล่วงหน้านะคะ
มีคะมีขานายคะใบคะ
โสดคนไม่โสดก็อิจฉาตาร้อนค่ะบอกเลย
ความคลั่งรักยังไม่หมดเท่านี้คุณผู้ชมค่ะ
พิเศษเกินต้านรู้ไหมงานนี้ใบเฟิร์นทุ่มสุดตัว
เข้าครัวลงมือทำเค้กแครอทให้นายด้วยตัวเอง
คือบอกเลยนะว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าน้องเนี่ย

จบตำนานสาวห้าวแห่งแดนสยามไปแล้วหรือเปล่า

ปกติเนี่ยใบเฟิร์นเขาจะห้าวหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ส่วนกีต้าที่อยู่ในมือของหนุ่มนายเนี่ยจะใช่
เปล่าอันนี้ก็คงต้องไปรอฟังคำตอบ
และโมเมนต์ความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่ในงานอีเวนต์นะจ๊ะ
เดี๋ยววันงานเนี่ยวันจันทร์ที่แปดเนี่ยเขาจะมีงานคู่กันใช่ไหม
ว่าจะมีนายออกงานเดี่ยวก่อนหนึ่งงานเดี๋ยวพี่แจ๊คจะไปถามมาให้แล้วอะไรอยู่ในมือคะ ล่าสุดเลยค่ะ
นี่ค่ะหน้าแป้นแหลนมากเลยลูกเอ้ยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะพรุ่งนี้คนเขามีความสุข

เนาะเทปนี้คงจะหวานมากนะ